พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์คนจมน้ำสองเหตุการณ์

นะคะตามแม่น้ำตามคลองน้ำมันค่อนข้างแรงนะคะ
ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นน้ำ
ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำค่ะ

เป็นผู้ใหญ่แล้วนะอายุตั้งยี่สิบเจ็ดปีแล้ว
แต่ถูกกระแสน้ำที่ช่วงนี้ค่อนข้างแรงค่ะ
พัดหายไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน

นายบุญเรือนสาจันทร์อายุยี่สิบเจ็ดปี
ไปเล่นน้ำกับเพื่อนค่ะรวมสี่คน
แล้วถูกกระแสน้ำพัดไหลไป
จุดนี้คือแม่น้ำมูลอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ

และหน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำ
นำกำลังออกค้นหาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดวันที่ศูนย์หาย
ล่าสุดหน่วยกู้ภัยพบร่างแล้วค่ะ
อยู่ห่างจากจุดที่หายตัวไปหนึ่งกิโลเมตร
สภาพลอยอืดติดอยู่กับท่อระบายน้ำ

ไม่พบร่องรอยหรือว่าบาดแผลตามร่างกาย

ตามพยานหลักฐานที่ปรากฏก่อนหน้านี้ไปค่ะ
นายประสิทธิ์ยุนรำอายุหกสิบสามปี
ลุงของผู้เสียชีวิตเล่าว่า

เนื่องจากพ่อกับแม่แยกทางกัน
ปีที่ผ่านมาไม่สามารถติดต่อแม่ของหลานได้เลย
ตอนนี้เลยอยากจะฝากถึง
นางสาวเดือนสาจันทร์อายุสามสิบหกปี

อยากฝากว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว
ถ้าเป็นไปได้อยากให้มาร่วมงานศพด้วย
ที่จังหวัดบุรียรำค่ะ

มีกลุ่มเด็กนักเรียนหญิงมหนึ่งค่ะ
รวมตัวกันห้าคนไปเล่นน้ำแม่น้ำปิง
บริเวณหน้าวัดจันทารามหมู่ที่หนึ่งตำบลวังแขมอำเภอคลองขลุง
แล้วเกิดจมน้ำเสียชีวิตนะคะสองศพ
รอดหวุดหวิดเนี่ยสามราย
ชาวบ้านช่วยกันงมหาร่าง

นำมาไว้บนฝั่งบริเวณเนินทรายริมแม่น้ำปิง
และช่วยเหลือเพื่อนของกลุ่มเด็กคนนี้
รอดชีวิตมาจากน้ำได้อีกสามราย
ที่ผู้ภัยจะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลในพื้นที่
ชาวบ้านเล่าว่าจุดนี้
เป็นหาดทรายที่มีการขุดร่องทรายเป็นทางน้ำไหล

และไหลเข้าคลองส่งน้ำทำการเกษตร
จะมีการจุดขุดที่ค่อนข้างลึกนะคะ
เด็กกลุ่มนี้คงไม่ทราบมาก่อนว่ามันมีความลึก

จนทำให้เกิดเหตุสลดเสียชีวิตสองศพ
ครอบครัวของเด็กหญิงที่เสียชีวิตทั้งสองศพ
เสียใจมากค่ะในช่วงที่เดินทางมารับศพ
ตำรวจได้ให้แพทย์เวรโรงพยาบาลคลองขลุง
ทำการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นก่อนที่จะให้กู้ภัยนำศพ
ส่งโรงพยาบาลเพื่อให้ญาติมารับบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ
เนี่ยค่ะช่วงนี้น้ำมันเยอะจริงอุบัติเหตุทางน้ำ
ต้องระวังไม่ว่าจะเล่นน้ำหรือว่าใช้เรือก็ตามนะคะ